คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นเหตุระทึกที่จังหวัดปราจีนบุรี
มีคนร้ายเนี่ยค่ะบุกเข้าไปจี้เจ้าของหอพักเพื่อที่จะชิงเงินน่ะนะคะ
แต่ว่าได้เงินแค่พันห้าไม่พอใจก็เลยบังคับให้พาแบบขึ้นรถกระบะอย่างนี้ค่ะ
จะให้เขาไปโอนเงินให้เพิ่ม นี่ค่ะนี่นะคะตามลูกศรสีเขียวก็คือตัวผู้เสียหาย
สีแดงคือผู้ก่อเหตุขึ้นรถไปเลยภาพจากกล้องวงจรปิดหกโมงห้าสิบนะคะนี่ค่ะ
ออกจากหอพักไปแต่โชคดีนะมีคนเห็นเหตุการณ์แล้วเขาแจ้งตำรวจนะคะ
นายคมสรรมุ่งอาสาอายุสามสิบเจ็ดเป็นชาวจังหวัดสะแก้วเป็นคนก่อเหตุนะคะ
หอพักอยู่ในอำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีคนร้ายมีมีดไป
แล้วก็จี้เจ้าของหอก็คือนางพิมลักษณ์อนันต์ประเสริฐ ได้เงินไปพันห้าแล้วไม่พอใจอยากได้มากกว่านี้
จับขึ้นรถมัดมือมัดเท้าแล้วขับมุ่งหน้าไปทางอำเภอกบินบุรี
หยุดรถฝั่งตรงข้ามหอพักแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรี
แล้วก็บังคับให้นางพิมลักษณ์โอนเงินแต่ยังไม่ทันโอนพลเมืองดีเขาเห็นพอดี
แจ้งตำรวจสภ.สะบัวค่ะ เนี่ยคือจังหวะที่ขับรถออกไป
นี่นะคะ ทีนี้ พอแจ้งตำรวจตำรวจก็ตรวจสอบทะเบียนรถนะคะ
มันตรงกับที่ได้รับแจ้งก็เลย ตามไป
ตามไปไปจนถึงจุดกลับรถหน้าด่านกักกันสัตว์สำนักงานประสุทธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
แต่ว่าเหมือนรถอะย้อนสอนลงมาทางมุ่งหน้าจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วก็พยายามจะหนีนะคะพยายามจะหนี
สุดท้ายวิทยุสกัดจับค่ะเขาพยายามจะหนีไปเรื่อยเลยอะค่ะ
จับได้ก็เพราะว่าตำรวจตัดสินใจว่าแบบนี้ไม่ได้ละเอาปืนยิงใส่ล้อรถ
ล้อรถด้านหลังฝั่งซ้ายนะคะแต่ตอนแรกเนี่ยยิงใส่ล้อแล้วรถยังไปต่อนะ
ไปต่อสุดท้ายคนร้ายจอดรถทิ้งแล้ววิ่งหนีตำรวจก็ไล่ตามจนจับได้ค่ะ
นี่นะคะจับได้แล้วก็นำตัวไปที่สภ.ศรีมหาโพธิ์ก็คือเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ
ตัวผู้เสียหายก็คือนางพิมลักษณ์ ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบโอ้โหยังตกอกตกใจอยู่เลยอะค่ะ
ข้อมือเนี่ยแดงเลยนะเพราะว่าถูกมัดนะคะ
เธอยืนยันว่านายคมสรรก่อเหตุจริง
นายคมสรรเนี่ยนะจริงแล้วก็เช่าหอพักอยู่สองปีกว่า

พักหลังตกงานไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า ติดไว้สามหมื่นห้าเป็นปี อืม

แต่เจ้าของหอพักเขายังใจดีเขาให้อยู่นะเนี่ยคุณติดค่าเช่าตั้งสามหมื่นห้าเขายังไม่ไล่คุณออกไปอะ
ไม่เคยเร่งรัดด้วยนะว่าต้องรีบเอามาจ่ายเมื่อไหร่ยังไงเพราะรู้แหละว่าตกงานไม่มีงานทำ ครับ
มีเท่าไหร่ก็ค่อยให้ก็ไม่ว่ากัน

ปกติก็เห็นว่านายคมสรรเป็นคนเงียบ

แต่สุดท้ายบุกมาถึงห้องนอนเลยนะคะครับ
มีดจี้นะคะเธอไม่มีเงินไงมีแค่พันห้า
เลยถูกจี้บังคับขึ้นรถไปด้วย
โอ้โหเดี๋ยวฟังเสียงผู้เสียหายดูหน่อยค่ะ
จู่วันนี้ทำไมเขาทำอย่างนี้เขาคือเข้าไปถึงเขาค่อมตัวแล้วก็มีดจี้เขาบอกว่ามีตังค์เท่าไหร่เอามาให้หมดเลยหมดแล้วแล้วครับเอายึดโทรศัพท์ไปแล้วก็ให้โทรศัพท์พยายามให้เปิดแอป เปิดแอปแล้วบอกมีเงินเท่าไหร่โอนให้ให้หมดแต่
จะกลับเราตอนแรกอะเขาบอกเขาจะกลับเราตอนแรกเขาเขาคุมหัวไอ้โม่งเขาบอกว่า คนนั้นอะ

ทีนี้นายคมสรรก็ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
พฤติการการก่อเหตุเป็นแบบนี้นะคะ

ตัวเองก็ใส่หมวกโม่งปิดบังใบหน้าเอามีดจี้ แล้วก็ขอเงิน
บังคับให้ขึ้นรถไปด้วยตอนอยู่บนรถก็มัดมือมัดเท้า
เอาผ้าขนหนูมัดปากด้วยนะคะ ในคมสรรบอกว่าก็ตกงานมาสองปีแล้ว
ครับกู้เงินผ่านแอปยี่สิบกว่าแอปอ่า
เจ็ดหมื่นกว่าบาทโอ้โหแล้วไหนจะค้างค่าเช่าห้องอีก
ค้างค่าผ่อนรถอีกรวมแล้วเนี่ยมีหนี้ประมาณสองแสนกว่าบาท
พอไม่จ่ายหนี้ไม่ใช้หนี้โอ้โหก็ไม่รู้จะยังไง
หนี้โทรไปหาญาติโทรไปหากำนันผู้ใหญ่บ้าน
ขู่จะฆ่าพ่อแม่เขาขู่จะฆ่าลูกเขา โอ้โหเขาบอกเขานอนไม่หลับมาสามสี่คืน ครับ
ตัดสินใจก่อเหตุนี้ค่ะ ก็บอกว่าอยากจะขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป อารมณ์ชั่ววูบว่ามันติดหนี้สินเยอะครับ แล้วตอนนี้เราสำนึกหรือยัง
ครับ ต่อไปเราคิดว่าเราจะทำยังไงต่อกับชีวิต ก็ สู้สู้อย่างเดียวครับ อืมการก่อเหตุแบบนี้มันไม่ใช่ทางออกของปัญหานะคะ

คุณกลายเป็นเนี่ยติดคุกเนี่ยเพราะว่าถูกแจ้งข้อหาตั้งหลายอย่าง
ใช้กำลังประทุษร้ายโดยใช้ยานพาหนะหลบหนีจี้ชิงทรัพย
โดยมีอาวุธลักพาตัวกักขังหน่วงเหนียวบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษราย